ความรุนแรงคุณผู้ชมแต่ว่าเป็นความหัวร้อน
ของคนขับรถเมื่อวานเรานำเสนอคลิปภาพไปแล้ว
มีรถแท็กซี่คันหนึ่งขับตามรถเก๋งสีดำคันหนึ่ง
ทำไมคนเราสมัยนี้ถึงควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เลยคุณผู้ชม
ติดตามวิเคราะห์พร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้ครับ

นับวันคนก็ยิ่งอารมณ์ร้อนยิ่งเครียด
ที่ภาษาสมัยใหม่เขาเรียกว่าหัวร้อน
โดยเฉพาะเมื่อนั่งหลังพวงมาลัยขับรถ
คนที่เคยอารมณ์ดีเนี่ย
ต้องยอมรับครับว่าเวลานั่งหลังพวงมาลัยขับรถเนี่ย
อารมณ์ความรู้สึกนึกคิดไม่รู้มันเป็นยังไง
หงุดหงิดง่ายโมโหง่าย
ทุกวันนี้สภาพที่จะทำให้หงุดหงิดมันมีเยอะ
สภาพการจราจรรถติด อุตส่าห์เผื่อเวลาไว้แล้ว
ยังไปไหนไม่ทันไปไม่ทันงานก็เสีย
เครียดกดดัน มีเรื่องต้องคิดเยอะ
แล้วในภาวะอารมณ์อย่างนี้
ใครมาปาดไม่ยอม
ใครมาแซงไม่ยอม
เข้าคิวจะขึ้นสะพาน อยู่อยู่รถ มักง่ายที่ไหนไม่รู้
แซงปู๊ดปาดปู๊ดปาดมาแล้วมาปาดหน้าไม่ยอม
เป็นไรเป็นกัน เออนี่มันเกิดสภาพอะไรขึ้น
ทำไมจิตใจคนมันถึงมันถึงเป็นอย่างนี้ไปได้
ก็เพราะนี่ไงครับ เพราะว่าโดยวิถีชีวิต
โดยความเครียด โดยการมีหนี้สินโดยปัญหาเยอะแยะ

แล้วสภาพการจราจรเมื่อก่อนเนี่ย
ในอดีตสี่สิบห้าสิบปีหรือสามสิบปี
รถมันไม่ติดมากเท่านี้ อารมณ์ก็ไม่เสียมากเท่านี้
ฉะนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันลุมเล้าเยอะ
เราจะเห็นข่าวแบบนี้ทุกวัน
แต่ก่อนข่าวแบบนี้มีไหมครับมีครับ
แต่ว่ามันไม่มีคลิป
เดี๋ยวนี้ใครไปทำอะไรแบบนี้ที่ไหนก็จะมีคลิปออกมา
ฉะนั้นท่านดูหัวข่าวที่เป็นข่าวใหญ่หนังสือพิมพ์วันนี้สิครับ
ของไทยรัฐ อีกฉบับหนึ่งบอกผู้ช่วยเลขาปป.
ชมอบตัวคลิปปืนเล็งแท็กซี่ตั้ง
กล่าวหาแล้วก็มีภาพ
ของผู้ช่วยเลขาปปชคนนี้ด้วยชื่อนายพิเศษ นาคพันธ์ ผู้ช่วยเลขาปปช.
ลองฟังคำให้การที่เขาบอกกับนักข่าวหน่อยสิครับ
เขาบอกวันเกิดเหตุเนี่ยตนกับภรรยาเดินทางมาทำธุระที่ศูนย์ราชการ
โดยใช้เส้นทางถนนเรียบคลองประปา

รถแท็กซี่คันที่ตามหลังมาก็มาปาดหน้าก่อนจะเลี้ยวเข้าศูนย์ราชการ

ตนก็บีบแตร่เตือนไปครั้งหนึ่ง
แล้วก็แซงออกไปเพราะต้องรีบไปทำธุระ
ที่อาคารที่ว่านี่แหละ
ระหว่างนั้นแท็กซี่ขับรถไล่ตามมาพร้อมบีบแตร่ใส่อีกหลายครั้ง
แล้วเปิดไฟหน้ารถเหมือนกับไม่พอใจ
แล้วพอจังหวะขึ้นลูกละนาดก็ตัดสินใจชะลอและหยุดรถ
เพื่อจะลงไปถามแท็กซี่ว่า

นายพิเศษบอกว่าปืนที่ถือลงไปนั้นเพราะเห็นท่าไม่ดี
กลัวคนขับแท็กซี่จะทำร้าย
จึงต้องแสดงให้เห็นว่ามีอาวุธป้องกันตัว
แต่ไม่คิดจะลั่นลั่นไกลครับ
นี่เป็นคำบอกเล่าของนายพิเศษ
ซึ่งจะเป็นจริงอย่างนี้ทั้งหมดหรือเป็นจริงบางส่วนหรือจริงไม่หมด
อันนี้ต้องเรื่องของตำรวจนั่นแหละครับ
แต่ที่แน่ก็คือตกเป็นผู้ต้องหา
พกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะในเมืองในหมู่บ้านโดยไม่มีเหตุอันควร
แล้วนี่จะส่งผลต่อหน้าที่การงานแค่ไหนก็ไม่รู้
เพราะเป็นผู้ช่วยเลขาปปช.

เป็นผู้ช่วยเลขาอายุห้าสิบสองเนี่ย
มีโอกาสไต่ขึ้นไปเป็นรองเลขา
แล้วจากรองเลขาจะไต่เพดานขึ้นไป
อาจจะเป็นได้ถึงเลขาปปช.

ผมหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาขีดเส้นใต้

เวลาขับรถต้องยอมรับเลยครับ
แก่แล้วอายุมากแล้วแต่ว่า
ใครมาเบียดมาแซงมาบีบแตร่ไล่

เอ๊ะ ทำไมอารมณ์เป็นอีกแบบหนึ่ง
คนบางคนบอกเมียผมเป็นคน

เวลานั่งหลังพวงมาลัยขับรถ

ก็ต้องสงบสติอารมณ์ให้มาก

แต่ผมกำลังจะบอกว่า

และมีการแพร่คลิปกันอย่างนี้

เฮ้ยทำไปแล้วเป็นคลิปนะ

ผมคิดว่าเส้นแบ่งของความ

เราควรจะมีกล้องหน้ารถทุกคันกันได้หรือยัง

เพราะถ้ารู้ว่าทำแล้วมีคลิป
มีกล้องคลิปจากกล้องหน้ารถคันโน้นคันนี้
ความยับยั้งชั่งใจมันจะมีเยอะ

จะทำอะไรก็ต้องยังคิด
และประเภทที่เอาปืนลงไป

เหมือนกับว่าจะไปขู่เขาว่างั้นเถอะ

สวนเปรี้ยงมาตายเลยครับ
เอาปืนปลอมไปขู่เจอปืนจริง
ฉะนั้นเรื่องแบบนี้อย่าทำ

นอกจากจะทำให้คนยับยั้งชั่งใจแล้วเนี่ย

คุณหมอแท้จริงสิริพาณิชย์

บอกว่าถ้ารถทุกคันมีกล้องหน้ารถ
อุบัติเหตุบนท้องถนนจะต้องน้อยลง
คนเมาขับรถจะต้องน้อยกว่าลง

ถ้าเขาขับรถเกเร

จะต้องมีกล้องจากหน้ารถเนี่ย
เอามาเผยแพร่เอามาประจาน

มาประจานเป็นคลิป
แล้วเป็นคลิปแล้วมาออกโทรทัศน์
แล้วเขาก็เสียชื่อเขาอายคน

เราจะมีหน่วยงานหรือองค์กรไหน
ลนรงค์ให้คนติดกล้อง
กันมากกล้องหน้ารถนี่แหละ
วิธีการก็คือหนึ่งทำยังไงให้กล้องหน้ารถราคาถูก
ลดภาษีนำข้าวลงมาให้มากได้ไหม

ลดภาษีนำเข้าให้ถูกลง
แล้วก็ราคากล้องจะได้ถูกลง

เช่นเวลาไปทำประกันเนี่ย
ให้บริษัทประกันออกให้สักครึ่งหนึ่ง

อ้าวเออมันก็กล้องก็ถูกดี
หรือเวลาไปต่อทะเบียนประจำปีไปเสียภาษี
มีมาตรการจากกรมการขนส่งรถคันไหน

จะได้รับสิทธิพิเศษอะไรก็ตาม
แต่ให้มันมีแรงจูงใจ
เพื่อให้รถทุกคันติดกล้องหน้ารถ

มันจะควบคุมไม่ให้คนที่ใจร้อน
ทำอะไรเนี่ยก็กลัวเสียชื่อ
กลัวเป็นข่าวกลัวเสียอนาคต

กล้องหน้ารถนี่แหละที่จะทำให้คนขับรถ

เพราะจะได้ช่วยเรื่องปัญหาการลดอุบัติเหตุ
วันนี้ก็เอาเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้ให้ฟัง
เพราะคิดว่าสถานการณ์อย่างที่เกิดขึ้น
กับผู้ช่วยปปชคนนี้

นี่คือขีดเส้นใต้วันนี้ครับคุณกอล์ฟครับคุณมินครับ
มีคำถามนะฮะแล้วท่านนี้จะโดนแบบกฎหมายเอาอยู่ใช่ไหมฮะ
ผมว่าน่าจะโดนอย่างน้อยก็เรื่องพกปืน

แต่ทางวินัยเนี่ยไม่รู้จะเป็นยังไง นั่นสิ
เสียดายอนาคตห้าสิบสองเนี่ย

ปีเนี่ยเป็นรองเลขาได้นะ
แล้วไต่ขึ้นเป็นเลขาได้นะ

นั่นสิฮะครับขอบคุณคุณสุภาพด้วยนะฮะอย่างที่บอกไปวูบเดียว
คุณผู้ชมถ้าเราเกิดขาดสตินะเราไม่สามารถจะแก้ไขอะไรได้เลยนะครับ
อย่าพกปืนนะคะ จะได้ไม่รู้สึกว่าห้าวหาญ แต่